ต่อเนื่องกันเลยไปดูเหตุการณ์ที่อยู่ในจังหวัด
ปทุมธานี ธัญบุรี ภายในซอยธราดลวิวนะคะ
ที่ปรากฏภาพหญิงสาวเนี่ยไปโบกไม้โบกมือเรียกลูกค้าเสนอขายบริการ
นะคะแล้วก็มีการไปอ้างด้วยว่าจ่ายเงินให้คนนั้นคนนี้ ครับ
ล่าสุดเนี่ยผู้หญิงคนนี้ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วไปพบเจ้าหน้าที่แล้ว
อ้างว่าไม่มีการพูดอ้างเรื่องการจ่ายเงินกับตำรวจหรือว่านายอำเภอแต่อย่างใด
ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะภาพนี้เป็นภาพตำรวจ
เป็นภาพฝ่ายปกครองไปตรวจสอบในซอยนี้อีกครั้งก็ไม่พบหญิงสาวที่ปรากฏในคลิปแล้ว
แต่ว่าจะย้อนไปดูคลิปที่มีการเผยแพร่ภาพหญิงสาวอยู่ในซอยชุมชนธาราดลวิวคลองเจ็ด
ตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีคือออกมายืนเรียก
มาทักทายกับประชาชนที่ผ่านไปมาในคลิปเนี่ยหญิงวัยรุ่นนั่งแล้วก็ยืน
แล้วก็เดินโบกมือเรียกลูกค้านะคะที่แวะเวียนขับรถเข้ามาจอด
คล้ายๆมาสอบถามค่าบริการอะไรแบบนั้น พร้อมสถานที่ที่ใช้ในการหลับนอนด้วย
หญิงสาวกลุ่มนี้จะยืนกันประมาณกลุ่มสัก สี่ถึงห้า คนนะคะ ครับ
ตามคลิปเนี่ยพบว่าซอยนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านพรทิสารสี่
ผ่านทะลุไปถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในจังหวัดปทุมธานีด้วย
ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้ได้รับคำตอบว่า
เดิมซอยนี้จะมีสถานบันเทิงนะมีร้านอาหารมีร้านคาราโอเกะ
แต่ว่าหลังจากมีการระบาดของโควิด สิบเก้า และประกาศพรกฉุกเฉิน
ก็มีการสั่งปิดกิจการกันไปปัจจุบันยังไม่มีการเปิดให้บริการค่ะ
หญิงสาวพนักงานจึงเลือกวิธีการออกมายืนหาลูกค้าตามที่เป็นข่าว
เปิดมานานแล้วมันตั้งแต่สมัยสิบยี่สิบปีแล้วเนี่ยผมยังไม่มา
เราไม่ใช่คนเที่ยวก็เลยไม่รู้ ตอนนี้ไอ้ร้านนี่เขาสั่งปิด สั่งปิดไป
คาราโอเกะตรงนี้ก็ยังไม่ให้เปิดนะเห็นยัง
เขาก็เลย ผู้หญิงก็ไม่รู้จะไปไหนคงมายืนลักษณะ
เป็นยังไงสภาพเป็นไงตอนคืน เขาก็ เดินเรียกขายบริการ
ก็ยืนริมถนนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเหรอมีทุกวัน ใช่ครับ ครับ
ทุกคืน มีทุกคืน ครับ ประมาณกี่คน ที่ไหน โอ้มันก็
ตลอดแนวครับผม ครับผม ครับผม อ๋อตลอดแนวเลยเหรอ ก็คืออยู่ฝั่งข้างหน้าตรงนู้น อืม มันเขา
มีรถเรียกรถครับผมอย่างนี้
คือนางสาวจอยอายุยี่สิบแปดปีค่ะแล้วก็นางสาวสายมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วยอมรับว่าเหตุเกิดวันที่ สิบสาม
มิถุนายนตอนสามทุ่มยืนยันว่าไม่ได้กล่าวอ้างว่าได้จ่ายเงินให้ตำรวจหรือว่านายอำเภอ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาติดต่อชักชวนนะคะแล้วก็แนะนำตัวติดตามหรือว่ารบร้าวบุคคลบนถนนหรือที่สาธารณะ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวในที่อื่นเพื่อเป็นการค้าประเวณี ส่วนนี้เป็นภาพที่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจฝ่ายปกครองนะคะกว่าห้าสิบนายลงพื้นที่ไปตรวจสอบในซอยนี้
ผลการลงพื้นที่ก็ไม่พบผู้หญิงมาเรียกลูกค้าแต่อย่างใดเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าก็จะมีการกวดขันจับกุมเนี่ย
ก็ทำมาตลอดตั้งแต่ต้นปีแล้วจับกุมไปมากกว่าสิบรายแล้ว
ผู้หญิงที่มาขายบริการเป็นประจำเนี่ยก็ก็มีนะคะ
ส่วนว่าคลิปที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยหญิงที่จับกุมมาบอกว่าก็ถอดเฉพาะบริการ
เวลาที่คุยกับลูกค้าเท่านั้นแหละ
มาตรการป้องกันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะเพิ่ม
กำลังในการไปดูแลในพื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้ออกมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะครับ